ทีนี้เวลาพูดถึงถ้าเกิดเราจะต้องไปนั่งฟังบรรยาย
บรรยายทางการแพทย์นะคุณผู้ชมเอาหัวข้อก่อน
เรื่องการรักษาโรคสมองและระบบประสาท

เออเห็นไหมพี่ทิเป้ก็หน้านิ้วคิ้วขมวด

ดูยากมีศัพท์วิชาการเยอะ
แต่คุณผู้ชมเอาความคิดนั้นตั้งไว้ก่อนพักไว้ก่อน
เดี๋ยวไปดูลีลาของคุณหมอคนนี้เวลาเป็นวิทยากร

นี่ นี่ย้ำนะคะ โอ้โห

ไม่ใช่ค่ะนี่คือการบรรยายทางการแพทย์

นี่คือเป็นลีลาเปิดตัวคุณ

ใช่ค่ะเขาต้องมาแบบนี้นี่แหละ
วิทยากรก็มาบรรยายเรื่องการรักษาโรคสมองและระบบประสาท
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
แล้วเนี่ยคุณเป็นงานประชุมเชิงวิชาการ
ลงนามความร่วมมือพัฒนาขีดความสามารถ
ให้บริการของโรงพยาบาลสามสหายนะคะ
เมื่อกี้ตัดภาพไปไปดูผู้บรรยาย

เนี่ยคุณผู้ชมวิทยากรคนนี้รู้จักกันหน่อยค่ะ
คือนายแพทย์ย้ำนะคะ
นายแพทย์สิทธิพันธ์จันพงศ์
เขามีสมยานามที่รู้จักกันนะ

แชมเปญแหมเมื่อกี้แสดงว่าตอนประกาศตัว
ขอเชิญพบกับนายแพทย์สิทธิพันธ์จันพงศ์

แล้วก็คุณหมอแชมเปญเป็นอายุรแพทย์
สมองและระบบประสาทโรงพยาบาลศรีสะเกด

เป็นราตียาวแล้วแหวกถึงโคนขา

คือคนที่มารับฟังการบรรยาย

ลีลาการบรรยายก็สะดุดใจอีกด้วยค่ะ

นั่งฟังบรรยายนะไม่รู้สึกง่วงเลย
แล้วเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่คุณหมอแชมเปญ
เขาแปลงร่างแต่งกายเป็นผู้หญิงแบบนี้มาบรรยาย

บอกธีมมาเถอะเดี๋ยวคุณหมอแชมเปญจัดให้

พัฒนาขีดความสามารถการให้บริการโรงพยาบาลสามสหายนะคะ
ก็ระหว่างโรงพยาบาลอำนาจเจริญโรงพยาบาลยโสธรแล้วก็โรงพยาบาลมุกดาหารเนี่ย
เพื่อให้ทั้งสามโรงพยาบาล
สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของทรัพยากรบุคคล
เรื่องงบประมาณเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ร่วมกันได้
เพื่อที่จะดูแลสุขภาพประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นั่นเอง
แล้วก็ประชาชนก็สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์
ได้อย่างมีประสิทธิภาพลดเรื่องของความแออัด
ลดเรื่องของเวลาที่ต้องรอนาน
เพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยทั้งสามจังหวัดนั่นเอง
คือทางวิชาการข้อมูลทางวิชาการก็มีเรื่องการเรื่องความร่วมมือกันก็มี
แต่อย่างน้อยสีสันการที่จะมาดึงดูด

ที่ผ่านมาเราเห็นคุณครูนะเวลามีเทคนิคในการสอน
ความสนใจจากเด็กดึงความสนใจจากผู้เรียน
คราวนี้นี่วิทยากรดึงความสนใจจากผู้เข้ารับฟังการบรรยาย โรงพยาบาลไหนจะเอาเทคนิคไปใช้นี่คุณหมอแชมเปญบอกไม่ห่วงนะ ได้เลย ไม่ห่วง ทิศเป้บอกได้คำเดียวว่าอย่างนี้ก็